ชุดปฏิบัติการพิเศษพญาเสือนะครับก็ยังคงติดตามตรวจยึดช้างจากเครือข่าย
เครือข่ายขบวนการลักลอบค้าช้างป่าอย่างต่อเนื่อง
หลังจากที่เมื่อวานได้เข้าไปตรวจที่หัวหินสู่
วันนี้ก็ได้เข้าไปตรวจสอบภายในหัวหินซาฟารีและก็หัวหินทีค
หลังจากที่ได้รับการร้องเรียนนะครับว่ามีการนำช้างป่ามาสวมตัวรูปภัณฑ์ที่นี่
ติดตามการปฏิบัติภารกิจครั้งนี้กับคุณสราชระวีรังศรีอรุณครับ

กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ส่วนที่กำลังกับทหาร
และฝ่ายปกครองกว่า ห้าสิบ นาย เข้าตรวจสอบช้างภายในหัวหินซาฟารี
หลังจากเจ้าหน้าที่ได้รับการร้องเรียนจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ว่ามีช้างถูกขบวนการลักลอบค้า

เพื่อนำมาสวมตัวรูปภัณฑ์ในพื้นที่แห่งนี้
เจ้าหน้าที่จึงได้เรียกเจ้าของกิจการหัวหินซาฟารีเข้ามาให้ข้อมูล
พร้อมกับนำเอกสารมาแสดงให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบถึงการครอบครอง
รวมถึงตัวรูปพรรณว่ามีข้อมูลตรงกันหรือไม่
ช้างกว่าสิบตัวด้านหลังผมนี้นะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องสงสัยว่าอาจจะได้รับมาจาก

จึงได้เร่งตรวจสอบหาไมโครชิปที่ติดตัวช้าง
เพื่อนำไปเปรียบเทียบกับข้อมูลที่ปรากฏบนตัวรูปภัณฑ์ว่าตรงกันหรือไม่ครับ

เจ้าหน้าที่พบว่าช้างพังอ้อมมีเลขไมโครชิปไม่ตรงกับที่ระบุไว้ในตั๋วรูปพรรณ
แต่เมื่อดูจากลักษณะภายนอกรวมถึงอายุ
พบว่าตรงกับตัวรูปภัณฑ์ทุกประการ
เจ้าหน้าที่คาดว่าผู้บันทึกข้อมูลอาจมีความคลาดเคลื่อน
จึงได้ ส่งสำเนา เอกสารไป ให้เจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องตรวจสอบความถูกต้องอีกครั้งศูนย์หนึ่งหนึ่ง หกสี่ เจ็ดครับ
ขณะที่เจ้าหน้าที่อีกชุด พร้อมทีมสัตวแพทย์ของกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช

พบว่าส่วนใหญ่เป็นเสือโค้งนำเข้าจากต่างประเทศ
โดยมีเอกสารการนำเข้าและการครอบครองถูกต้องชัดเจน
โดยมีรองอธิบดีกรมอุทยานเป็นผู้เซ็นรับรอง
เราก็บอกว่าตัวไมโครชิปเนี่ยไม่ได้แสดงว่าเรามาตรวจแล้วไมโครชิปของคุณขึ้น

เพราะที่เรามาตรวจเนี่ยตรวจตามรูปตัว รูปรูปพันธ์สันฐานคือตัวรูปพันธ์ช้าง
ตัวอายุเท่าไหร่รูปลักษณ์หางคดหางตรง หลังโค้งหูมีตำหนิ มีเล็บหน้าเล็บหลังอะไรยังไง
แล้วก็ที่สำคัญสุดคืออายุมันสัมพันธ์กับตัวไหม
แค่นั้น ทุกทุกปางช้างหรือทุกสวนสัตว์เนี่ยเขาจะเข้าใจว่าเขาติด ชิปแล้วไมโครชิปแล้วเนี่ยเขาเข้าใจว่าเขาถูกต้อง
จากนั้นเจ้าหน้าที่ได้เข้าตรวจสอบหัวหินทิก
หลังจากผู้ประกอบการสวนสัตว์รายหนึ่งแจ้งว่า
ที่แห่งนี้มีการครอบครองช้างผิดกฎหมายสองเชือก
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ได้ทำการตรวจสอบเอกสาร พบเป็นเพียงสำเนาการครอบครอง
ซึ่งไม่สามารถยืนยันความถูกต้องได้
จึงได้อายัดไว้ตรวจสอบอีกครั้ง
หากพบว่าได้มาโดยมิชอบ จะต้องถูกแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมาย
เมื่อเราอายัดแล้วเนี่ยเราให้เวลาเขาสิบห้าวัน
ภายใน สิบห้า วันเนี่ยเขาต้องเอาตัวจริงมา แสดงต่อเรา
ถ้าก็ไม่มีตัวจริงเนี่ยผู้ประกอบการต้องมายืนยันตัวเราเองว่า
ผู้ประกอบการหรือว่าใครเป็นเจ้าของเนี่ยก็ต้องนำมาให้ นำมาให้เราเห็น
หรือว่านำมาชี้แจงว่าตัวนี้สัญลักษณ์มันผิดพลาดตรงไหนตรงมายังไง
สมุดรูปเล่มอะไรยังไงที่เราเห็นเนี่ยมันมีมันมีอะไรที่ผิดพลาดหลายเรื่องครับ
สำหรับช้างพายมอสที่เจ้าหน้าที่อายัดไว้จากสวนสัตว์หัวหินซูตั้งแต่เมื่อวานที่ผ่านมา
ขณะนี้เจ้าของช้างได้ส่งเอกสารฉบับจริงมาให้เจ้าหน้าที่ตรวจสอบ
เบื้องต้นเจ้าหน้าที่จะถอนอายัดและให้ทีมสัตวแพทย์เข้ามาตรวจเลือดว่าตรงกับตัวแม่หรือไม่
จากนี้จะขยายผลไปยังพื้นที่อื่นๆซึ่งขณะนี้เจ้าหน้าที่ทราบเป้าหมายแล้ว
แต่ยังไม่สามารถเปิดเผยได้ในขณะนี้